ไปดูที่ระยองกันหน่อยนะคะ มีคนเขาเอาคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปอุบัติเหตุจากภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ไว้นะคะ
แล้วบอกว่าคนขับกระบะคนนี้เนี่ยนอกจากจะใจดำแล้วเนี่ยยังแบบนิสัยแย่มากอะ
เพราะว่าเขาขับรถชนรถเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของลุงกับป้าที่เขาจอดเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ
ลงไปเก็บขวดริมถนนชนจนป้าแกกระเด็นตกจากรถไม่พอ
ไม่ลงมาดูเนี่ยว่าใจดำแล้วแต่ที่จิตใจมันหยาบช้ากว่านั้นก็คือเขาขับทับค่ะ

ชนซ้ำแล้วก็ทับซ้ำจนจากตอนแรกที่คุณป้าแค่บาดเจ็บอะ

เนี่ย คนที่เขาโพสต์คลิปนี้นะคะเขาเขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า
ลุงป้าขี่สามล้อเก็บขวดขายถึงที่เกิดเหตุลุงจอดเปิดไฟเลี้ยวลงไปเก็บขวด
อยู่บนรถเพราะเจ็บขาเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหม
ชนลากรถเลยอะแล้วก็ไม่ลงมาดูด้วยนะแล้วขับชนซ้ำทับร่างป้าที่กระเด็นตกลงมาบนถนนจนป้าแกเสียชีวิต
เรื่องนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขค่ะ
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเศษกงเศษแก้วอะไรเนี่ยแตกกระจายทิ้งอยู่ที่ป่าย่าติดฟุตป่าเต็มพื้นเลย
ไปสอบถามเรื่องนี้จากคุณลุงผู้ประสบเหตุนายสมทรงขวัญม่วงวัยหกสิบห้าปี
ที่เพิ่งจะสูญเสียภรรยานางกำทรขวัญม่วงวัยหกสิบปีไปจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
เขาบอกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกับภรรยามาบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ย
รถเนี่ยถูกชนตกลงไปที่ริมชายหาดเลยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วปรากฏว่าก็เห็นว่ามีขวดวางทิ้งไว้
ก็เลยเปิดไฟเลี้ยวจอดข้างทางเพื่อลงไปเก็บขวดภรรยานั่งอยู่ที่พ่วงข้างค่ะ
ก็จังหวะที่เขาเดินไปเก็บขวดเขาได้ยินเสียงรถยนต์เร่งเครื่อง ครับ
แล้วอยู่อยู่ก็มีรถพุ่งชนรถของเขาเลย เขารีบหันกลับมาดูก็เห็นว่าภรรยาร่วงจากรถลงมาที่พื้นนะคะ
อืม ทีนี้เขาก็เอาไฟฉายในมือ ส่องไปที่รถกระบะที่จอดอยู่
ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือรถคันนั้นขับพุ่งชนทั้งเขาและภรรยาเขากระโดดหลบได้แต่ภรรยาเจ็บแล้วไง
เหยียบ สุดท้ายโดนเหยียบตายตรงนั้นเลยค่ะ โอ้โหใจคอโหดเยี่ยมเหลือเกิน

คืออาการนี้ผมไม่ไม่ยกโทษให้เลยครับเพราะว่าเมาแล้วครับแล้วรถชนแล้วแล้วรถจอดแล้วอะฮะ หยุดอยู่กับที่แล้วนะ
ก่อนที่ว่าจะเหยียบแฟนผมน่ะรถอยู่กับที่แล้ว แล้ว พยายามเร่งเครื่องที่ว่าจะหักพวงมาลัยล้อรถน่ะ
ผมเห็นเลยว่าหักพวงมาลัยมาหาผมอะถึงผมต้องโดดหนีอะ
คือตัวนี้มันพยายามจะฆ่าให้ได้นะครับ
ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะหยุดลงจากรถมาไหมครับผม
ผมคิดว่าเขาจะหยุดมาถ้าหยุดมาตอนนั้นผมไม่คิดอะไรเลย
ทีนี้ผมคิดว่าเออถ้าเขาหยุดมาเขาไม่รับผิดชอบอะไรเราก็เราก็ไม่ว่าแต่ว่าเราจะขอดูทะเบียนเขาหน่อย
เดี๋ยวเผื่อเขาจะหักหลบหนีเพราะเขาหักหลบเขาก็หักหลบได้
เพราะรถเขาจอดนะ แต่นี่เขาไม่หักหลบอะก็หักใส่ผมอะ
ทีนี้ค่ะนางสาวชมเดือนขวัญม่วงลูกสาวบอกว่าตกใจมากเพราะอยู่ได้รับโทรศัพท์จากพ่อ
พ่อบอกว่าแม่ถูกรถชนรีบมาเลยนะคะแต่ว่าวินาทีที่เธอมาถึงที่เกิดเหตุ
เธอได้ยินเสียงกู้ภัยพูดออกมาว่า ช่วยไม่ไหวแล้ว
ซุดเลยค่ะลูกสาวร้องไห้กอดร่างแม่คือจังหวะที่ถูกขับชนซ้ำเนี่ยนะ
กระดูกหน้าท้องหักแล้วตับก็แตก

ก็เลยเสียชีวิตนะคะพอฟังเรื่องราวจากพ่อแล้วเนี่ยเธอยิ่งเสียใจหนักกว่าเดิมอีก
บอกว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้ไม่ลงมาดูแล้วยังจะชนซ้ำอีกทำเหมือนชีวิตแม่เธอไม่มีค่าเลย
เรื่องนี้ร้อยแวนสพเมืองระยองบอกว่าไล่เช็คภาพกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอยู่
เบื้องต้นมีพลเมืองดีจำเลขทะเบียนรถคันก่อเหตุได้
ททหารบใบไม้สองเจ็ดสองหกแต่ไม่ทราบหมวดจังหวัดนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ ครับ